เป็นไงบ้างอะจ๊ะ หาปลาได้ไหม ยังไงนะอ๋อยังยังไม่ได้ยกมาเหรอ
อยากจะรู้ว่าทะเลมีคลื่นไหมงั้นรอสักครู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศให้จ้าอรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ถือว่ายังคงมีอากาศดีหลายพื้นที่
ตอนบนเนี่ยลมเย็นมานะคะยอดดอยยอดภูก็อากาศหนาว
ส่วนภาคใต้ที่หลายคนกังวลเป็นอย่างไรบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็เห็นชัดนะคะว่าตอนนี้พื้นที่ประเทศไทยฟ้าโปร่งโล่งเลยเหมือนกัน
ไม่มีเมฆปกคลุมอาจจะมีภาคใต้เล็กน้อยนะคะ
ที่จะมีฝนเบาฝนปล่อยไม่ถึงกับทำให้ตกหนักน้ำท่วมอะไร
ข้อมูลเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศเราดูลักษณะของเส้นความกดอากาศเท่า
เส้นพันสิบสองนี่คือลักษณะของความร้อนแห้งอะนะคะส่วนพันสิบสี่ สิบหก สิบแปดนี่คือเย็น
ตอนนี้พาดผ่านตั้งแต่ตอนบนของประเทศคือภาคเหนือและลงมาถึงภาคกลางภาคตะวันออก
บริเวณดังกล่าวก็จะมีลมเย็นพัดผ่านมาเรื่อยด้วยนะคะ
ขณะที่ยังคงมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเป็นลมประจำในช่วงของฤดูพัดมาทำให้อากาศหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้น
ดูจากโมเดลเรื่องของความหนาวเย็นนี้ละกันค่ะแถบสีเขียวนี่คืออุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะคะ
ถ้าตามโมเดลนี่คือประมาณสิบองศาแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะมันไม่ได้เขียวเข้มเขียวปีนะคะ
ก็จะมีความอุ่นอยู่บ้างตามแถบของแนวขอบเขตของประเทศนะคะ
รวมไปถึงแนวยอดดอยยอดภูก็จะมีสีเขียวชัดหน่อยนะคะส่วนคลื่นของภาคใต้นะคะ
ไม่ได้สูงมากนักวันนี้คลื่นเบาคลื่นสงบดีนะคะ
อาจจะมีมากหน่อยแถบแถบจังหวัดนราธิวาสนะคะคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไป
ก็จะต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับใครที่จะเดินเรือนะคะส่วนโมเดลนี้เป็นเรื่องของฝนค่ะ
จะสังเกตว่าจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะแถบจังหวัดตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาส
แล้วก็แถบแถบจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลาก็คงจะมีฝนมากหน่อย
แต่ไม่ถึงกับตกหนักเบาใจได้เลยนะคะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงฝนภาคใต้แล้วนะคุณผู้ชม
ตอนนี้พัทธลุงไปดูกันหน่อยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดน้ำท่วม
ฝนตกหนักตอนนี้ฝนเนี่ยลดลงแล้วนะคะน้ำที่เคยท่วมเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วเรื่อยนะคะ
ไปดูค่ะชาวบ้านเขาทำอะไรกันหาปลาไงคุณผู้ชม
เป็นอาชีพนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้น้ำลดฟ้าโปร่งดี
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทะเลสาบสงขลาก็เริ่มออกเรือหาปลากันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่หยุดกันไปสามสัปดาห์ได้ปลา สด มาเอามา ทำอะไรล่ะคะ นี่มา ห้าตังเลยปลาไหน
เอามาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวค่ะอย่างที่เห็นนี้นะคะก็คือ
ปลาหัวโม่งแดดเดียวตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลย
ชาวบ้านบอกนะคะว่าขายดีกว่าปลาสดซะอีกนะคะแค่เอาปลามาวางตากแดดเนี่ย
ก็มีคนมาจองมารอซื้อกันถึงหน้าบ้านแล้วนะคะก็เป็นโอกาสดีที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำมาหากินต่อไป
ขึ้นเหนือไปที่ดอยอินถนนค่ะอุณหภูมิตอนนี้ลดต่ำลงนะคะ
ที่กิวแม่ปานลดเหลือสององศาเซลเซียสเกิดเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า
นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบทนความหนาวได้ก็ออกมาดูเหมือยขาบตั้งแต่เช้านะคะ
เรียกว่าดูแล้วก็สุขสบายใจสมหวังกันไปนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าใครชอบปลาทะเลอย่างปลาท่องเที่ยวนะคะถือว่าเป็นของดีเกาะยอค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารอันโอชะในช่วงของฤดูน้ำแบบนี้ของภาคใต้กันด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ

ดิฉันไปถามพี่เขาก่อนว่าเขาหาปลาได้ไหมนะคะ